สังคมค่ะคนหน้าตาดีแบบคุณเคยถูกใครตามไหมคะ โอ้โห
ก็มีบ้างครับ ก็มีบ้างครับ
แต่ว่ากรณีนี้ตามจนน่ากลัวผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า
เธอไปตลาดมานะคะแล้วไม่ดึกเลยสองทุ่ม
หลังจากนั้นขับรถกลับบ้านมีผู้ชายขับรถเก๋งสีขาวตามมาจนถึงบ้าน
และเข้ามาจอดคือบ้านของเธอจอดรถได้สองคัน
จอดข้างกันในบ้านเลยค่ะพอถามว่าพี่มาหาใคร
เขาบอกมาหาแฟนเธอก็เลยให้คนในบ้านมาช่วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ตกใจขับรถออกจากบ้านพยายามหนี
ดูช่วงนี้นะคะเธอถ่ายคลิปไว้ได้ค่ะ
นี่คือช่วงที่ ผู้ชายปริศนา ขับรถเก๋งสี ขาว ตามมาเธอจาก แปดหนึ่งเจ็ดจอแลน จอ หนัง สตา

แต่เธอไปตลาดมานะคะตามมาจนถึงบ้าน
และจอดรถเข้ามาจอดรถในบ้าน

ผู้ประสบเหตุผู้หญิงคนนี้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้

บอกให้ชัดเจนเลยแล้วก็เอามาโพสต์ไว้
เรื่องนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้หญิงคนนี้นะคะ
ชื่อว่านางสาววนิชยาหรือว่าน้องแพลว
แพลวบอกว่าบ้านเธออยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร

แล้วก็เล่าให้ฟังเกิดขึ้นวันอังคารที่ผ่านมาประมาณสองทุ่ม

ก่อนถึงบ้านร้อยเมตรสังเกตสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ
ทำไมรถคันสีขาวขับตามเข้ามาจนถึงในบ้านเลยอะ
และเธอนอกจากนี้นะคะนอกจากเธอจะมีคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่
เธอบอกว่าเธอมีคลิปจากกล้องหลังรถด้วย
ที่จับภาพรถเก๋งสีขาวคันนี้ขับตามเธอมาตลอด
แล้วตอนแรกมาจอดอยู่หน้าบ้านเธอก็เลยถามว่ามาหาใครคะ
ผู้ชายคนนั้นตอบว่ามาหาแฟนครับ
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะเพื่อนส่งคนมาแกล้งหรือเปล่า
ลงจากรถค่ะเดินเข้าไปถามอีกรอบ
พี่มาหาใครเขาบอกมาหาแฟนครับ
บอกไม่ปกติแล้ววิ่งกลับขึ้นรถเลยค่ะล็อกประตู
แต่ผู้ชายคนนี้ทีนี้หนักกว่าเดิมค่ะ
ถอยรถเข้ามาจอดข้างรถเธอซึ่งอยู่ในลานจอดรถในบ้านนะคะ
แล้วลงจากรถเดินวนรอบรถเธอ
พยายามเปิดประตูรถเธอด้วยเธอบอกไม่ไหวแล้วค่ะ
โทรศัพท์หาน้าซึ่งอยู่ในบ้านออกมาช่วยแล้วก็เห็นตามภาพนี้เลย

แล้วเขาก็บอกว่ามาหาแฟนครับนี่บอกไม่มีนะแฟนที่ไหนผิดหรือเปล่า
เขาบอกว่ามาหาแฟนครับแล้วเราก็เลยรีบวิ่งขึ้นรถเลยค่ะรถตัวเองค่ะ
แล้วก็ล็อกรถเลยค่ะพอล็อกรถเสร็จเขาก็เขยิบรถเข้ามาค่ะ
เข้ามาจอดอีกในซองรถอีกที่หนึ่งข้างกับเราค่ะ
แล้วเขาก็ลงจากรถมาพอลงจากรถมาเขาก็มาเดินดูที่ส่องกระจก
กระจกรถเราค่ะแล้วก็พยายามเหมือนจะดึงรถเรา
คุณน้าก็เลยลงมาถามว่าเขามาทำอะไร
เขาก็เลยบอกว่ามาหาแฟนครับ
นี่ก็บอกว่าน้าบอกว่าไม่ใช่นี่มันนี่บ้านนี้ไม่มีแฟนคุณนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกมาหาแฟนครับพูดอยู่คำเดียวคือมาหาแฟนครับ
สรุปแล้วสุดท้ายเลยที่เขาออกไปเพราะว่าน้าเราไปช่วยไล่ ใช่
ค่ะน้าตะโกนเสียงดังค่ะตะโกนเพราะว่าเขาเหมือนเขาตกใจด้วยค่ะ
แล้วก็เลยรีบขับไปแต่พอขับไปปุ๊บยังเห็นมีไฟเขาจอดรออยู่หน้าปากซอยค่ะ
อยากให้ดำเนินเรื่องถึงที่สุดค่ะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นอีกค่ะ
เพราะเราไม่รู้อะค่ะว่าเขาจะทำอะไร
คุณแพรวบอกว่าตอนนี้กลัวมากก็เลยไปแจ้งความที่สภ.กระทุ่มแบนค่ะ
ตำรวจมีการตรวจสอบทะเบียนรถทราบว่าผู้ชายที่ขับรถคันสีขาว
เป็นพนักงานร้านซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
นัดหมายให้มาพบวันนี้นะคะเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงว่า
เข้าข่ายความผิดใดบ้างแต่พฤติกรรมแบบนี้น่ากลัว

ตามมาถึงบ้านจอดจอดรถในบ้านเขาเดินวนรอบรถเขาอีกค่ะ

พยายามเปิดรถด้วย อยากให้ตำรวจตามตัวนะ อืม ค่ะ